เจ้าของคลิปเอาคลิปนี้มาโพสต์บอกว่า
มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ดีเกิดคลั่งอะไรไม่รู้

เอามีดไปไล่แทงรถยนต์คันหนึ่ง
และในรถคันนี้มีเด็กอยู่ด้วยค่ะ

คือเราอะยังไม่รู้ด้วยนะว่าเขามีเรื่องมีปัญหาอะไรกันแต่เห็นหน้าชัดเลยนะคะผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อสีน้ำตาลค่ะแล้วมีสะพายกระเป๋าข้างลำตัวด้วย
ในมือเขามีมีดแล้วเขากำมีดเอาไว้เป็นลักษณะเหมือนมีดสั้นแล้วเอามีดนั้นอะอะดูอีกสักที
คุณผู้ชมนี่นะคะนี่แล้วแทงเข้ามานี่มีดอยู่ในมือแทงเข้ามาที่กระจกฝั่งคนขับ คนในรถยังงงเลยว่าทำอะไรอะ
แล้วมีเสียงเด็กอยู่ในรถด้วยนะคะพอแทงเข้ามาที่จังหวะเนี่ยตรงกระจกเสร็จปุ๊บรถมันเคลื่อนตัวไงคุณเนี่ย
เคลื่อนตัวต่อไปแต่ว่าเคลื่อนตัวแบบชะลอตัวนะเพราะว่ารถค่อนข้างติดนะคะทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามีเด็กในรถตะโกนถามเหมือนถามพ่อตัวเองว่าผู้ชายคนนั้นเขาทำอะไร
คลิปนี้ผู้ที่ใช้ Facebook รายหนึ่งเอาไปโพสต์เอาไว้แล้วก็ระบุข้อความไว้แบบนี้นะคะว่าแชร์ให้ทีจ้าบุคคลในภาพมาไล่แทงรถตามคลิปในรถมีเด็กด้วยหัวร้อนอะไรขนาดนั้นพลาดพลั้งไปเด็กในรถจะเป็นยังไงแล้ว ยังบอกต่อด้วยนะคะว่าพิกัดเนี่ยอยู่ที่พระประแดงสมุทรปราการคุณผู้ชมคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะมากเลยแต่หลายคนก็อยากจะรู้ว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมีใครไปในรถคันนี้ไปมีเรื่องกับผู้ชายคนนี้หรือไม่ถูกระบุพิกัดเอาไว้นะคะว่าอยู่แถวๆเลียบทางขึ้นสะพานภูมิพลเจ้าของโพสต์บอก
ว่าเป็นคลิปที่คนรู้จักเนี่ยส่งมาต่อให้อีกทีอยากให้เอามาเตือนภัยไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่คนในรถบอกแบบนี้ว่าไม่รู้จักผู้ชายคนนี้อยู่ดีๆเอามีดมาแทงเลยแต่เอาอย่างเงี้ยดิฉันเชื่อว่าตอนนี้คือเจ้าของโพสต์แล้วคนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยคนที่เป็นผู้เสียหายเขาไปแจ้งความกับตำรวจแล้วอาจจะต้องให้ตำรวจตามเรื่องนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยมากกว่านะคะและถ้าเกิดสมมติไม่รู้จักคนคนเราจะมาแทงกันแบบ